แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมที่เขาสมิงจังหวัดตราดนะ
นี่ถึงขั้นว่าพระท่านเนี่ยต้องเอ่ยปากขอร้องคุณโยมเลยนะ
อย่าเพิ่งตายช่วงนี้นะ อย่าเพิ่งตายนี่ไงอ๋อ
ฝนถล่มน้ำท่วมวัดพระลั่นเมนจมอย่าเพิ่งตายค่ะ
คือกลายเป็นว่าพื้นที่เมนแล้วก็พื้นที่วัดเนี่ย
กลายเป็นพื้นที่ไข่แดงถูกล้อมรอบด้วยน้ำค่ะคุณผู้ชมนะคะ
นี่ไงถ้าพูดเปล่าอาจจะไม่เห็นภาพนี่ต้องดูภาพไปด้วยนะคะ
เห็นหรือยังนี่ค่ะฝนตกในพื้นที่ติดต่อกันนานหลายวันแล้วนะคะ
ก็เลยทำให้น้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมวัดประนีต
กระแสน้ำจะบอกว่าไหลแรงมากผ่านวัดตรงนี้เป็นระยะระยะเลยนะคะ
ส่งผลให้วัดถูกตัดขาดจากโลกภายนอก
เชื่อไหมพระสงฆ์ในวัดไม่สามารถที่จะออกไปบินทบาทได้
เพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ญาติโยมทำไงหน่วยงานรัฐทำยังไง
ต้องช่วยกันนำอาหารไปถวายพระใช้อะไรล่ะคะ
เรือพายเข้าออกวัดแบบนี้ค่ะ
จุดที่น้ำท่วมหนักที่สุดหนักหนาสาหัสเลย
ก็คือบริเวณสาราอเนกประสงค์สาราธรรมสังเวศแล้วก็เมน
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ต้องมีการงดการใช้เมนเผาศพเป็นการชั่วคราว
โอ้โห เออจริงอะ นี่เมน เผายังไงก่อนเผายังไงก่อนนะคะ
เจ้าคณะจังหวัดตราดค่ะฝากเตือนวัดต่างโดยเฉพาะวัดที่อยู่ใกล้กับเชิงเขา
เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินสไลด์ดินถล่มด้วยนะคะ
เพราะจะส่งผลอะไรให้สิ่งปลูกสร้างที่อยู่เนินเขาเชิงเขาเนี่ย
กุฏิเจ้าอาวาสวัดที่คิริวิหารพังถล่มลงมา

นี่เป็นบรรยากาศน้ำท่วมที่จังหวัดตราดนะ
จังหวัดก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันก็คือเชียงราย
เชียงรายใครจะไปคิดว่าอยู่เหนือสุดคิดว่าเป็นพื้นที่สูงแล้วน้ำจะไม่ท่วม
ท่วมนะคะมีฝนตกหนักกระจายทุกพื้นที่โดยเฉพาะอำเภอแม่สายนะคะ
ฝนตกหนักติดต่อกันนานหลายวันแล้วนะ
ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำสายเนี่ยนะคะเพิ่มสูงขึ้นแต่ระดับที่สี่เมตรพี่เบิร์ต
โอ้โห จนต้องปิดการจราจรถนนลอดใต้สะพานพรมแดน
เนื่องจากว่าตรงนี้มีน้ำท่วมสูงกว่าครึ่งเมตร ครับ

ในขณะที่พื้นที่รุ่มต่ำริมน้ำหลายจุดนะคะ
จะบอกว่าตรงนี้เป็นบ้านเรือนประชาชน
น้ำก็เอ่อท่วมบ้านเรือนประชาชนไปด้วยนะคะอืม
ร้านค้าบางส่วนในตลาดเนี่ยโอ้

ตลาดสายลมจอย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เออ เนี่ย

บรรดาคุณครูนักเรียนและผู้ปกครอง

อุ้มลูกจูงหลานไปส่งที่โรงเรียน
อย่างโรงเรียนอนุบาลแม่สายน้ำท่วมทางเข้าโรงเรียน

น้ำสูงครึ่งเมตรสักประมาณห้าสิบเซน
ทำให้ครูต้องช่วยกันอุ้มเด็กเล็กชั้นอนุบาล
เข้าไปในโรงเรียนทุลักทุเลน่าเห็นใจมากเลยนะคะ
นี่มันก็สอดคล้องกับที่กรมอุตุนิยมวิทยา

ที่เราบอกว่าสิงหากัญญาตุลาฝนจะเยอะ
นี่คุณอำพรอยู่กำแพงเพชรบอกว่า
ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานตอนนี้ยังตกอยู่เลยค่ะ

สอดคล้องกับคุณคุณแปดเมษา

อยู่ระยองนะคนละภาคกับกำแพงเพชรเลย
แต่บอกเหมือนกันเลยระยองตกสองวันติดแล้ว

นี่แหละครับรับมือสถานการณ์น้ำกันด้วย
ลำบากทั้งชาวบ้านทั้งพระเลยนะ

น้ำป่ามันจะไหลหลากมารวดเร็วไง